ส่วนกรณีเรื่องนี้ค่ะทหารยศร้อยโทที่ถูกดำเนินคดีแจ้งความ
กรณีไปข่มขืนเด็กหญิงอายุแค่สิบห้าปีนานกว่าหกเดือน
คือผู้ปกครองก็เอาเรื่องเลยไปแจ้งความเนี่ยนะคะ
ประหลัดกระทรวงกลาโหมมีการสั่งปลดร้อยโทคนนี้แล้วนะคะ
ให้ออกจากราชการเพราะถือว่าเป็นการกระทำผิดวินัยร้ายแรงค่ะ
จากกรณีที่มีแม่บุญธรรมของเด็กหญิงวัย สิบห้า ปีไปแจ้งความดำเนินคดี
กับทหารยศร้อยโทสังกัดค่ายทหารในพื้นที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา

ก็เลยไปร้องเรียนกับนายนัชนนศรีก่อเกื้อสสสงขลาด้วยนะคะ
ว่าในทหารคนนี้เนี่ยล่อลวงลูกสาวไปข่มขืนกระทำชำเราตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา
แต่มาทราบเรื่องเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้เอง
เมื่อสอบถามลูกสาวจึงได้ทราบความจริงว่าถูกข่มขืนมานานหลายเดือนแล้ว
บางครั้งก็ถูกสายเคเบิลรัดมือใช้ผ้าอุดปากขณะข่มขืน
และมีการถ่ายคลิปไว้ข่มขู่ด้วยค่ะ
หลังจากนั้นแม่แล้วก็พ่อบุญธรรมซึ่งเป็นทหารยศจ่าสิบเอกสังกัดค่ายทหารเดียวกับผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็พาลูกสาวไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจสพนาทวีไว้นะคะ
ซึ่งแม่ของเด็กผู้เสียหายบอกว่าร้อยโทนายนี้เนี่ยมีการใช้ปืนยิงใส่พ่อของเด็กถึงสองนัด
ขณะนั่งดื่มเบียร์ที่หน้าบ้านเพื่อนภายในค่ายทหาร
กระสุนถากตามร่างกายนะคะ สามีจึงใช้ปืนยิงลงพื้นสองนัด แล้วรีบไปแจ้งความกับตำรวจสภ.นาทวีเช่นกัน
ต่อมากระทรวงกลาโหมก็ออกหนังสือคำสั่งให้ปลดทหารสัญญาบัตรออกจากราชการแล้ว
อาศัยอำนาจตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหมนะคะว่าด้วยการบรรจุปลดย้ายเลื่อนและลดตำแหน่งข้าราชการกลาโหม
ก่อนหน้านี้เนี่ยทางผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะ เคยโทรศัพท์ไปสอบถามทหารยศร้อยโท
ผู้ที่ถูกกล่าวหาซึ่งเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนค่ะ
ส่วนรายละเอียดอื่นเนี่ยให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว
ตอนนี้เขาก็ยอมรับว่าเขาถูกสังคมประนามไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนี้
และตัวเขาเองก็แต่งงานมาแล้วสิบกว่าปีมีครอบครัวที่น่ารักนะคะ
ตอนนี้ครอบครัวก็ได้รับผลกระทบไปด้วยอันนี้ทางฝั่งของผู้ต้องหาที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้
ส่วนทางด้านคดีตำรวจเนี่ยแยกเป็นสองคดีนะคะ
โดยคดีความผิดทางเพศ เบื้องต้นแจ้งสองข้อหากับร้อยโทจเร คือพรากผู้เยาว์
ข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
และนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลทหารแล้ว ซึ่งก็ได้ประกันตัวออกมาแล้วด้วย
ตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างรอผลตรวจร่างกายเด็กหญิงผู้เสียหายจากแพทย์
จากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็คงต้องตามคดีนี้กันต่อด้วยค่ะ